ถึงแม้ว่าจะยังไม่เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ
ยังไม่เห็นเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยสำหรับอากิระนิชิโน
ว่าตัวนิชโนเองเนี่ยมองเห็นจุดอ่อนของนักเตะไทย
ซึ่งรอเวลาในการปรับนะครับ
หากว่าเขาได้เข้ามารับงานครับ

ในฐานะอุปนายกของสมาคมในฝ่ายเทคนิคเนี่ย

ช่วงเวลาที่กุญสือรายนี้มาเมืองไทย
ก็คือนิชิโนมีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับขณะที่ไปชมเกมฟุตบอลไทยลีก
ซึ่งนิชโนเนี่ย ไปชมเกมวันเสาร์คู่สุโขทัยกับแบงคอก
วันอาทิตย์ไปดูเกมระหว่างชนบุรีกับบุรีรำ
ก็เจอกับโค้ชเฮงนั่งคุยกันนะครับก็มีโอกาสได้สอบถาม
เขาบอกว่าเขาตั้งคำถามเกี่ยวกับนักเตะหลายคน
ซึ่งทั้งหมดเป็นผู้เล่นในทีมชุดใหญ่ว่า
ทำไมยืนตำแหน่งแบบนี้วิธีการนะครับเข้าบอลต่าง
พื้นที่ในการเล่นนะครับในการสร้างโอกาส
คือนิชโนเนี่ยก็เป็นคนมองที่ศักยภาพของผู้เล่นได้ดี
อันนี้คือโค้ชเชงเขาก็บอกมาให้ฟัง
ส่วนตัวเขาบอกเชื่อว่าช่วงแรกนะครับถ้าเกิดว่าเข้ามารับงาน
ก็ยังไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงทีมชาติไทยได้
ในเวลาอันสั้นแน่นอนเพราะที่ผ่านมาเนี่ย

แต่อยากให้แฟนบอลไทยเปิดใจเพราะว่า
โค้ชที่จะเข้ามารับงานค่อนข้างกระชั้นชิดเนี่ย

อยากให้มองเป็นเกมต่อเกมแล้วก็มองแผนในระยะยาวครับ
ขณะที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
โดยนายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมฝ่ายต่างประเทศ
เปิดเผยถึงแผนงานการเตรียมทีมชาติไทย
เพื่อลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สองนะครับ
ซึ่งนัดแรก จะเริ่มต้นนะครับในเดือนกันยายนนี้
เช่นจะไปเก็บตัวที่ใดหรือว่าต้องการลงทีมในลักษณะเช่นไรนะครับ

สมคมก็พร้อมที่จะประสานให้กุศือรายนี้ได้ทำงานตามแผนงาน
ซึ่งคงจะได้มีการหารือกันอีกครั้งหลังจากที่การเซ็นสัญญานั้นลุล่วงนะครับ
ส่วนผลฟุตซอลไทยลีกนะครับที่จบไปแล้วหนึ่งคู่
แล้วก็อีกสองคู่หกโมงครึ่งนะครับราชนาวีเจอกับบางกอกซิตี้
รวมถึงคู่นนทบุรีกับทางห้องเย็นท่าข้าม
คู่นี้ก็มีการแข่งขันแต่ไม่มีการถ่ายทอดนะครับ
บอกโปรแกรมทั้งหมดให้ได้ติดตามกันครับ